เวลาคุณไปคอนเสิร์ตเวลาคุณสองคนไปคาราโอเกะ

ท่าฮิตท่าเต้นประจำไหม
แต่ถ้าใครยังไม่มีบอกเลยว่าวันนี้รวมฮิตมาเลย
นักร้องแต่ละคนมีเพลงฮิตเป็นของตัวเอง
รวมไปถึงมีท่าเต้นที่เป็นเอกลักษณ์ด้วย
จะมีใครกันบ้างไปดูกันเลยค่ะ ตึดตึดตึดตึด ถ้าเธอนั่นตัวเฮาเฮาสิเผาบ้านเธอเด้อตัวเฮา
เริ่มกันที่คนแรกสำหรับลูกทุ่งสาวสวยคนนี้
น้องมินตราอินทิราจากค่ายแกรมมี่โก
เจ้าของเพลงฮิตห้ามตัว
แต่งานนี้ดิฉันก็ไม่ได้ตัวนะคะ
เพราะว่าเพลงของเธอโด่งดังแบบเกินต้านจริง
ปัจจุบันยอดวิวก็ปลาไปถึงแปดสิบสองล้านวิวแล้วล่ะค่ะ
แฟนก็นำไปทั้งร้องทั้ง cover เป็นจำนวนมาก
จากเพลงนี้ที่ร้องกันได้ทั่วบ้านทั่วเมืองแล้ว
ในทุกคอนเสิร์ตของน้องมินตราก็ต้องมีท่าเต้น
ที่ยกมือขึ้นแล้วก็หมุนร่อนเอวสุดเยาวยวน

ซึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นท่าเต้นซิกเนเจอร์ของมินตราอินทิราค่ะ
ไม่ไหวรักจริงๆถ้าโดนเธอทิ้งฉันก็แทบจะตายหนหวยแต่พี่ไม่ได้ตัวนะจะเพราะเธอน่ะสวยรู้อยู่เลยถ้าตัวท็อปนั้นไม่ใช่บัว เจ็บตรงนี้โอ๊ยปวดตรงนี้โอ๊ยเจ็บตรงนี้ซอยนวด อีกหนึ่งลูกทุ่งสาวสุดฮอตขวัญใจแฟนๆ
ก็ต้องยกให้กับเธอคนนี้เลยล่ะค่ะ
สำหรับน้องลำไยหายทองคำ

แฟนคลับก็เดินทางไปให้กำลังใจตลอด
และหากถ้าใครที่ติดตามเธอก็จะเห็นสาวลำไย
มักจะมีคอนเทนต์น่ารักปนความเซ็กซี่

ที่จะถูกออกถูกใจก็เห็นจะเป็นท่าเต้นเพลงดัง
อกหักไม่กล้าบอกผัวไม่กล้าบอก
ผัวไม่กล้าบอกผัวกลัวต้องมาหลบตีนะต้องหลบตีนะต้องหลบตีน
ของศิลปินรุ่นพี่ออฟดอกฟ้าอาสยามค่ะ
ที่เอามาร้องในเวอร์ชันของน้องลำไย

ถูกอกถูกใจหนุ่มไปตามกัน

จนกลายเป็นไวรัลทั่วโซเชียล
ถึงขั้นที่เธอนั้นต้องทำคลิปสอนเต้นลงในติ๊กต๊อก
ยอดวิวปลาไปหลายล้านเลยล่ะค่ะ
เรียกว่าเป๊ะจริงอะไรจริงว่าไหมล่ะคะคุณผู้ชม
อีกหนึ่งสาวสวยที่นาทีนี้ฮอตประหลอดแตกเลย

หมอลำสาวเมืองหมอแคนแอนอรดี
เป็นอีกคนเลยนะคะที่มีแฟนคลับหมอลำติดตามอย่างเยอะ
คงจะหนีไม่พ้นกับเพลงฮิตของเธอ

บ้านใดส่องไฟแวบอะแวบแวบแวบ
ตอนนี้แวบไปแวบมา สิบเอ็ด ล้านวิวเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ
ซึ่งเพลงนี้เองนะคะสาวแอนอรดี
ก็เลยใช้เป็นเพลงเปิดตัวในการโชว์คอนเสิร์ตทุกครั้ง
แถมก็ได้กระแสตอบรับดีเกินคาด
ผัวไปเทินเอาผัวไปเทิน
เอาผัวไปเทินสิเอาผัวไปเทิน
ปิดท้ายกันที่ลูกทุ่งสาวสุดเซ็กซี่ลำยอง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
สิเอาผัวไปเถินนอกจากตอนนี้จะเป็นนักร้อง
แล้วก็ยังผันตัวไปทำธุรกิจคาเฟ่ที่
ต่างจังหวัด บอกเลยว่ากระแสตอบรับโอ มาย ก็อด ดีเกิน
คาดค่ะ ถึงแม้ว่าช่วงนี้จะห่างหายจากหน้าจอ
หลายคนก็มีเมาส์บ้างว่าอุ้ยคุณพี่เลิก

ขอยืนยันเลยนะคะไม่เป็นความจริง

ยังรอรับอยู่จ้าผู้จัดงานท่านไหนสน
ใจกริ้งกลางมาหาได้เลยแล้วถ้าพูดถึง

น่นอนกับท่านารีลุยไฟ

ใครจะทำตามเช็คกระดูกกระเดี้ยวของตัวเองให้ดีนะคะ
เดี๋ยวจะหาว่าเดียนไม่เตือน